เชื่อว่าคุณผู้ชมที่เห็นคลิปนี้รู้สึกเหมือนกันค่ะ

ไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณลุงค่ะ
โอ้โฮด้านนี้

จะมาเก่งอะไรกับคุณลุงพิการท่านนี้ล่ะคะ
เข็นรถเข็นไปกระแทกกำแพง
คือจะด้วยเหตุผลจะไม่พอใจอะไรก็ตาม

ใช่พี่เบิร์ตไม่มีเหตุผลอะไรที่ฟังขึ้นเลยเนาะ

ไปตบหัวแกอีกไปด่าแกอีกดูดิเนี่ย

ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
ตำรวจสพบางสะพานไปตรวจสอบ
ชายพิการที่ถูกทำร้ายคือลุงเฮงค่ะ

บาดเจ็บด้วยก็คือมีแผลที่ศีรษะจุดนึง

ที่ถูกทำร้ายตามคลิปเมื่อสักครู่ โอ้

คนก่อเหตุเป็นคนดูแลอยู่บ้านเดียวกันกับลุงเฮง อ้าว
นายธนาศักดิ์หรือในดุ่ยอายุสี่สิบเจ็ดค่ะ

เขาคอยดูแลแต่ไม่ใช่ญาติกันเขาบอกแบบนี้นะ
เขาบอกว่าญาติของลุงเฮงใช้ให้เขามาดูแลลุงเฮง
คำถามคือแล้วทำร้ายลุงเห็งทำไม
เขาอ้างว่าก็เป็นเรื่องชีวิตประจำวันของลุง
ลุงแกขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะอะไรแบบเรียราชไม่ยอมฟัง

เขาอ้างแบบนี้นี่ดูศีรษะของลุงสิคะ
แตก นี่เลือดหัวแตกอะ
ตำรวจก็เลยนำตัวในดุ่ยกับลุงเฮงไปคุยที่สพบางสะพาน
ผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่ยุพินบุญประคองบอกว่า
คือเดิมลุงเฮงก็พอจะช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง
ปกติก็จะมีคนหาอาหารมาส่งให้
เฮงอยู่กับในดุ่ยผู้ก่อเหตุมาสักพักนึงแล้วนะคะ
ที่ผ่านมาก็มีเรื่องทำร้ายร่างกายกันบ้าง
เฮงเคยไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรม

เนี่ยพี่เบิร์ตดูสิเคยมีปัญหาเคยถูกทำร้าย
ไปร้องแล้วอยู่ระหว่างประสานเรื่อง
ระหว่างร้องระหว่างประสานเรื่องลุงแกโดนอีก

เบื้องต้นประสานพัฒนาสังคมและทางเทศบาลให้มาดูแลค่ะ

ญาติพี่น้องคนไหนมีญาติที่กรุงเทพอะไรไหม

รู้แล้วนะอาจจะมาดูแลลุงเฮงนะคะ

ทีนี้ค่ะพอสอบปากคำที่โรงพัก

แจ้งข้อหาเสพยาเสพติดนะคะ ส่วนลุงเฮงเองเนี่ยก็ไปตรวจร่างกาย ครับ

แล้วก็จะเอาผลตรวจร่างกายมาประกอบสำนวนคดี
เฮงยืนยันว่าจะแจ้งความดำเนินคดีในดุ่ยนะคะ
ก็ต้องโดนข้อหาทำร้ายร่างกายเพิ่ม
นำตัวส่งฟ้องศาลตามขั้นตอนของกฎหมาย

และเรื่องของการทำร้ายร่างกายลุงค่ะ
มันมีตัวเร่งปฏิกิริยาด้วยแหละ

ยิ่งทำให้ร้อนเข้าไปใหญ่